นนท์นะครับว่าจะสามารถขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกได้ไหม
จริงโจทย์มีหลายอย่างที่มีสื่อเสนอไปแต่เรามี
ข้อมูลโดยละเอียดนะครับตีแผลให้เห็นว่าน้องเมย์นั้น
โอกาสเป็นมือหนึ่งแต่ต้องได้แชมป์ในรายการนี้แล้ว
แคโรน่ามารินนั้นฟอร์มตกด้วยนะครับ
ฟอร์มตกอย่างไรเดี๋ยวอธิบายกันเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับ
ระบบการจัดอันดับของสหพันธ์แบตมินตันโลกหรือว่า
เอาคะแนนดีสุดเลยรวมในหนึ่งปีเนี่ย

เอาสิบทวนาเมนต์ที่คะแนนดีสุด แล้วก็นำรวมกัน

แล้วแต่รายการจะมีการกรดแต้มที่นักแบตจะได้รับขึ้นอยู่ผลงานและความสำคัญของทัวร์นาเมนต์
ดูอย่างรายการสิงคโปร์ซูเปอร์ซีรีส์นะครับ รายการที่กำลังแข่งขันกันอยู่ ครับ
คนชนะได้ เก้าพันสองร้อย คะแนนรองแชมป์ เจ็ดพันแปดร้อย คะแนน
เข้ารอบรองได้ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ คะแนนแล้วก็รอบแปดคนนั้น ห้าพันสี่สิบ คะแนนครับ
ไปดูอันดับโลกปัจจุบันของน้องเมย์กันหน่อยนะครับ
ตอนนี้เนี่ยน้องเมรัชนกอินทนนท์รั้งอยู่อันดับที่สองของโลกนะครับ
ในการจัดอันดับซึ่งมีคะแนนสะสมอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนน
กราฟิกที่ขึ้นอยู่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
จากการสะสมของสิบรายการที่คุณวรปัตรพูดมานะครับ
ส่วนแคโรนิน่ามารินปัจจุบันครับเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็มีแต้มรวมอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบ คะแนน
ของน้องเมย์ก็คือต้องตามให้ทัน
เพราะว่ามารินนั้นนำน้องเมย์อยู่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนนะครับ

แล้วก็ถูกนำมาคิดคะแนนน้อยที่สุดก็คือ หกพันห้าสิบ คะแนนนั่นเองครับ

คะแนนน้อยสุดของทั้งสองคนเท่ากันที่ หกพันห้าสิบ คะแนน

ดังนั้นเมื่อเทียบกันนะครับลองดูกันหน่อย
เทียบกับคะแนนที่จะได้รับหากตกรอบ แปด คนสุดท้าย ห้าพันสี่สิบ แต้ม
แต่พบว่าไม่เพียงพอนะครับเป็นสิบรายการที่ดีสุดของน้องเมย์

ถ้าเกิดน้องเมย์แพ้ในรอบรองจะได้คะแนน หกพันสี่ร้อยยี่สิบ แต้ม
และจะเป็นรายการที่ดีสุดสิบอันดับที่จะมาแทนที่ออลอิงแลนด์
ดังนั้นเมื่อคิดแล้วแต้มของน้องเมย์จะเพิ่มอีกสามร้อยเจ็ดสิบแต้ม
แต่ถ้าเกิดได้รองแชมป์ เจ็ดพันแปดร้อย คะแนนนะครับ
จะได้คะแนนสะสมเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต้ม
แต่ถ้าเกิดคว้าแชมป์จะได้ เก้าพันสองร้อย แต้ม แล้วคะแนนจะเพิ่ม สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน
ต้องดูนะครับว่าโอกาสถ้าสองคนนี้พบกันทั้งน้องเมย์แล้วก็มารินในรอบรอง
แล้วสุดท้ายนะครับน้องเมชนะมารินเข้าชิงได้
ต้องลุ้นคว้าแชมป์น้องเมย์ถึงจะขึ้นเป็นมือหนึ่ง
คือน้องเมย์ต้องเป็นแชมป์ก่อนนะครับโดยผ่านมาริน
หรือว่าลุ้นวันนี้ก่อนหนึ่งรอบคือรอบแปดคนให้มารินนั้นตกรอบไปเลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูผลวันนี้ก่อน เพราะว่าน้องเมย์จะเจอกับพรทิพย์บุรณประเสริฐสุขในรอบ แปด คน
ครับการตกรอบของมารินนั้นไม่เพียงพอน้องเมย์ต้องเป็นแชมป์ด้วย
นั่นแหละคือโจทย์นะครับคือน้องเมย์เป็นแชมป์เนี่ยดีที่สุด
ดังนั้นก็ลุ้นเชียร์ให้เป็นแชมป์เพื่อจะได้เป็นมือหนึ่งของโลกครับ